สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เช้าวันนี้หลายพื้นที่ตื่นมาคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆลมเย็นๆกันบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็มีข่าวดีนะครับหลังจากนี้มูลอากาศเย็นจากทางตอนบนจะค่อยแผ่แล้วก็มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
แต่นอกจากอากาศเย็นแล้วเรื่องของฝนก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
ภาพแรกที่เราจะได้ชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
พบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบน
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับก็มีกลุ่มเมฆฝนประปรายอยู่บ้างบางจุดบางพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นกลุ่มก้อนเมฆไปอยู่บริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
จากบริเวณทางตอนบนณขณะนี้เองครับยังคงได้รับปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่
เหนียวนำเอาลมหนาวจากบริเวณประเทศจีนประเทศมองโกเลียแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศจีนอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันสองวันนี้ยังคงเป็นกำลังปานกลางแต่คาดการณ์ว่าหลังวันพฤหัสบดีเป็นต้นไป มวลอากาศเย็นดังกล่าวจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสาน อุณหภูมิพื้นราบเนี่ยนะครับจะมีอากาศเย็นขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำเป็นพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกัน
และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับ จากอิทธิพลของลมหนาวที่แผ่ลงมาแบบนี้ก็ดันให้ร่องฝนหรือว่าแนวเกิดฝนนั้นมีการเลื่อนต่ำลงมาครับตอนนี้เองร่องฝนหรือว่าบริเวณร่องมรสุมนั้นได้มีการเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับจึงทำให้ในระยะนี้ฝนจะเน้นตกบริเวณดังกล่าวแต่ว่าตอนนี้ร่องฝนดังกล่าวยังคงอ่อนกำลังนะครับจึงทำให้ฝนนั้นตกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าหลังวันพฤหัสบดี
ที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมากำลังแรงก็จะทำให้ฝนนั้นตกเพิ่มมากขึ้นนี่คือภาพรวมลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่คาดการณ์ว่าจะมีการเทลงมาในวันนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าฝนจะเทลงมาเยอะเป็นพิเศษอย่างที่บอกนะครับว่าจะอยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
วันนี้นะครับช่วงสายๆวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่าย โอกาสการเกิดฝนมีบางจุดบางพื้นที่นะครับหลังจากนั้นฝนก็จะเริ่มก่อตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นๆก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ช่วงกลางดึกมีโอกาสตกของฝนในหลายจุดหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ

ในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศ

ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างนะครับ

อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ

ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

อยากให้สังเกตพื้นที่สีเขียวนะครับคือ

จะสังเกตว่าปกคลุมในหลายจุดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
และถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไป

มวลอากาศเย็นจะมีการแผลลงมาค่อนข้างแรงนะครับ
เริ่มแผ่ปกคลุมเป็นวงกว้าง
พื้นที่ภาคเหนือตามขอบก็จะได้สัม
ลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำนะครับ

เราไปดูหลายประเทศกันบ้างนะครับ
สภาพอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

เวียดนาม ประเทศพม่านะครับ

แต่ว่าประเทศที่อยู่หน้าของ

เพราะว่ามีแนวเทือกเขาฮิมาลัยกั้นอยู่
ทีนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สี
น้ำเงินน้ำเงินฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ

ตอนนี้ปกคลุมเป็นวงกว้างในแถวบริเวณประเทศจีน
ฝั่งตะวันตกนะครับแถวยูนานฉงชิ่งเสฉวน

ไปดูด้านบนครับจะพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ

อากาศเย็นบางจุดบางพื้นที่เท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเกาหลีญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยนะครับตอนอากาศเย็นแล้วนะครับอุณหภูมิ
ขึ้นไปดูหน่อยนะครับนี่จะสังเกตว่าตอนนี้อากาศเย็นเลยทีเดียว ส่วนบริเวณทางตอนบนของญี่ปุ่นซัปโปโรตอนนี้ อุณหภูมิเนี่ยนะครับไม่เกิน สิบ องศาเซลเซียส
ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าว
ก็เตรียมเสื้อกันหนาวแล้วก็อุปกรณ์

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

ใครจะเดินทางไปท่องเที่ยวอาจจะต้อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
เพลง